ไปกันต่อที่จันทบุรีค่ะคุณผู้ชมมีอุบัติเหตุเช่นเดียวกันค่ะ
มันเป็นนาทีรถกระบะเขาวิ่งมาแล้วเกิดเสียหลักพลิกคว่ำจนกระทั่งเพลิงลุกไหม้แบบนี้ค่ะ
ครับ หมายอะไรน่ะ รถสิ รถรถดีแม็ก รถดีแม็ก สำคัญเลย โอ้โหพี่บุ๊คแล้วอุบั
ติเหตุครั้งนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตถึงเจ็ดศพด้วยกันสองศพด้วยกันค่ะขออภัยผู้เสียชีวิตสองศพแล้วก็บาดเจ็บเจ็ดรายด้วยกันนะคะ ถูกต้องแล้ว เยอะนะ
อุบัติเหตุรถกระบะอีซูซูสีขาวหมายเลขทะเบียนกไก่ยยักษ์สองหกเก้าหกชลบุรี
เขาพลิกคว่ำแล้วก็หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่แบบนี้ค่ะ
มีไฟลุกท่วมทั้งคันนะคะ
เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้เสียชีวิตสองรายเสียชีวิตคาที่เป็นชายนะคะ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชายอีกสามรายแล้วก็หญิงอีกสี่รายนะคะ
รวมแล้วนะคะรถกระบะคันนี้มีผู้โดยสารมาตั้งแต่แรกเนี่ยทั้งหมดเก้าคนด้วยกัน
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นบริเวณช่วงถนนสุขุมวิทขาออกอะค่ะ
ช่วงใกล้ๆกับบริษัทซันชัยนะคะในพื้นที่หมู่สามตำบลสองพี่น้องอำเภอท่าใหม่
ทีนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งนำตัวผู้บาดเจ็บทั้งหมดเจ็ดราย
ส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง ส่วนสองรายที่เหลือเห็นบอกว่ามีสาหัสสองรายด้วยนะคะ ครับ
ก็ต้องเร่งช่วยเหลือกันอย่างเร่งด่วน
ขณะที่ผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนั้นก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่
เพราะว่าไม่มีเอกสารประจำตัวเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการสอบถามผู้บาดเจ็บนะคะ
เพื่อที่จะให้รู้ที่มาที่ไปแต่ก็ต้องรอเขาพักรักษาตัวก่อน
ค่อยจะมาสอบปากคำเพื่อให้รู้ที่มาที่ไปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปเห็นบอกว่าคนเจ็บมีหนึ่งในนั้นเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์สองเดือนด้วย ครับ
ก็ถือว่ายังรอดทั้งแม่ทั้งลูกตอนนี้ก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ